เมื่อวานนี้ค่ะ แปด เดือน แปด นอกจากจะช้อปปิ้งกันแล้วใช่ไหม มีอะไรอะ เออ
รู้ไหมเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีเลยนะ
ที่น้องลิซ่าเนี่ยเขามีการไลฟ์แล้วเป็นการไลฟ์แบบลิซ่าคุยกับแฟนคลับ อ๋อเหรอ
เดี่ยวคนเดียวในรอบเจ็ดปี
โอ้โห ลองดูหน่อยค่ะ พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ค่ะ พูดไทยได้ค่ะ
แบบกับบลิงแบบคนเดียวเลยไลฟ์คนเดียวไม่เคย ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายภาษาไทย แบบทุกประเทศเลยแล้วหนูรู้สึก
คือมัน มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ
อยู่แล้วที่ได้เจอบลิงทุกๆประเทศ คือดีใจดีใจอยู่แล้ว แต่
ทุกประเทศเลย มันเลยแบบเฮ้อ เออ ฮึดคือมันฮึดสู้แล้วก็แบบ
คือไม่ว่าจะไปประเทศไหนคือ Blink ทุกๆประเทศน่ารัก
มาก เขาไลฟ์ที่ไหนอะพี่น้ำแข็ง
แอปนี้มันเป็นแอปของที่แบบให้ศิลปินเคป๊อปเอาไว้สื่อสารกับแฟนเพลง

น้องลิซ่าน่ารักมาก ปล่อยมายาว
แล้วเชื่อไหมว่าแฟนที่เข้าไปดูคือไปดูกันเพียบเลยนะ
แล้วเขาไม่ได้ไลฟ์เป็นภาษาไทยอย่างเดียว
ด้วยเกาหลีด้วยภาษาไทยด้วย

ที่ลิซ่าออกมาไลฟ์เป็นการไลฟ์คนเดียว

ขอบคุณบลิ้งขอบคุณแฟนคลับทุกคน

แล้วไม่ใช่แค่นั้นเมื่อวานมีการโพสต์ด้วยค่ะ

โพสต์ทริปเป็นทริปพักผ่อน

บิกินี่เขียวแบบนี้
ผิวเนียนกริ๊บเลยค่ะลงในไอจี

ยอดกดไลค์นี่หกล้านกว่าครั้งแล้วนะคะ

สร้างชื่อเสียงระดับโลกเมื่อได้รับการเสนอชื่อเข้าหอเกียรติยศ
อย่าง Asian Hall of Fame ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในฐานะไอคอนทางวัฒนธรรม
นี่ถือว่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ที่ได้รับเกียรติในการเสนอชื่อนี้ค่ะ
เดี๋ยวเช้านี้ไลฟ์เลยนะ คน ของเขา อะไรนะ
ของเขารูปหนึ่งคนกดเจ็ดล้านแล้ว
ล้าน และนี่เราสามคนรวมกัน ทำมาหลายปีแล้วนะ